สีสันข่าวเช้าไทยรัฐวันหยุดมาแล้วครับ

ผมว่าได้ก๊อฟที่บ้านแบบนี้ก็ได้

ไปติดตามชมได้เลยครับ เรื่องการตีกอล์ฟนะครับพ่อผมสอนมาดีพ่ออยากให้ผมเป็นนักกอล์ฟชื่อดังในอนาคตทั้งสายตาทั้งขาทั้งมือสัมผัส วงสวิงก็ไม่มี
ญหาครับ ฉะไหนถึงตีพ่ออย่างนั้นล่ะครับ
ตีกอล์ฟนะลูกไม่ใช่ตีพ่อ

มามาฉันจะช่วยเธอออกมาจากกรงเอง
ฮึบฮึบฮึบฮึบเย่ออกได้แล้ว
เราลุยต่อได้เลยเราไปเที่ยวกัน

นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านที่บอกว่าหายากแล้วครับ

นี่แหละครับคือหีบอ้อยโบราณ
ไม้ท่อนใหญ่นาบเอาท่อนอ้อยสอดเข้าไป
น้ำอ้อยก็จะไหลออกมาอย่างนี้แหละครับ
คือความคิดสุดยอดของภูมิปัญญาไทยบ้านๆครับ
ให้ผมทำอะไรผมก็ทำหมดแล้วครับผม
เพราะผมชอบอาหารชนิดหนึ่ง

ต้องดูแลสุขภาพอย่างเต็มที่
มังสวิรัติแบบนี้ตอบโจทย์ได้
เอาสเต็กมาแลกผมก็ไม่ยอมนะครับเด้

ผมรู้ว่าคุณยายมีความสุขนะครับ
แต่ว่าการเล่นโอลุนซาแบบนี้
หรือว่าการเล่นชิงช้าสวรรค์แบบนี้

ถ้าเป็นอะไรมานะครับแข้งขาหักเป็นอะไรมา

ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ

รับรองว่ารอยยิ้มแน่นอน

วันนี้ทิศเป้ขออนุญาตลาไปก่อน